พบกับหัวใจนักสู้ของคุณตา
แม้ร่างกายจะถดถอยตามการเวลา
แต่จะขอสู้เพื่อหลานได้เติบโตอย่างสมบูรณ์
คือลูกหลานจะไม่มีกิน

ตาอยากได้เงินมาต่อชีวิตหลาน
เฮ้ยเฮ้ยหยุด สวัสดีครับ
และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ทุกข์ของคนที่เป็นปู่ย่าตายาย

ไม่มีเงินแม้แต่จะเลี้ยงหลานให้อยู่ดีมีสุข
แต่ถึงแม้จะต้องเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสเพียงใด
ตาก็ขอสู้เพื่อให้หลานให้ได้อยู่ดีมีกิน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
ครอบครัวของผมอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคน มีผมชื่อเพื่อมอายุหกสิบเอ็ดปี มีลูกสาวชื่อใบเตยอายุยี่สิบ คนที่สามมาชื่อการอายุสิบหกปีเป็นหลาน คนที่สี่ชื่อเดียอายุ
คนที่ห้าชื่อใบหยกอายุสองควบกับสามเดือนเป็นเหรน
อาชีพขับรถไถใครจ้างไปถ่ายที่ก็ไป
ก็แบบเขาจะปลูกนอเนี่ยเขาก็จ้างไปไทย
ทีแรกคือไทยเปิดหน้าดิน
พอทีสองก็คือแปรเหมือนเรากลับหน้าดิน

มีช่วงเวลาเราดันต้นใหม่มันจะหนักงานหนัก

ไอ้ขาสองข้างเนี่ยก็เหยียบคาดเหยียบเบรกตลอด

พอเลิกจากรถไถฉันก็เข้าไล่สับปะรดไล่มะม่วง

ปลูกมะม่วงไล่ครึ่งสับปะรดไล่ครึ่ง
ใช้เวลาประมาณร้อยยี่สิบวันเก็บผลผลิตไปขาย
พ่อค่ะพ่อเขาเป็นคนเลี้ยงมาถ้าพ่อเข้าไล่หนูก็เข้าไล่กับพ่อค่ะ

มะม่วงมันจะได้กินไหวฟ้าสับปะรด
สับปะรดมันเป็นปีมันช้า
แล้วผมก็ยังช่วยตัดจุกสับปะรด
ก็เมื่อประมาณหกปีที่แล้วตารีบไปทำงาน
ลืมหยิบหมวกกันน็อกไป
ตาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปไปทำงาน

พอมันชนหัวตาก็กิ้งลงข้างถนนไปเลย
มันเจ็บมันเดินไม่ได้เลยแล้วมันปวดหลัง

ทุกวันนี้ก็ยังปวดหลังอยู่
เวลาตาไปขับรถไถขึ้นขึ้นลงลงมันก็จะปวดหลังเพราะมันต้องเก่ง
ก็สงสารเวลาเขาทำงานมาเหนื่อย
เขาก็บ่นปวดหลังอะไรแบบนี้ครับ
ช่วงที่เดินไม่ได้นะฝนก็ตกแล้วมะม่วงในไล่ก็ออกดอก

ไร่ มะม่วงไม่มีดอกเลยมีแต่ก้าน
ผลผลิตในไร่มะม่วงค่ะดอกปิวออกหมดเลยค่ะ
ก็เลยทำให้พ่อต้องไปเป็นหนี้ค่ะ
ช่วงนั้นพ่อเศร้ามากค่ะ
ตาเสียใจมากลงทุนไปแล้วไม่ได้ทุนคืน

วันหนึ่งเขาไปซื้อปุ๋ยพ่อไม่มีเงินเลย

ฉันมาเซ็นปุ๋ยสามกระสอบนะ เดี๋ยววันพระฉันเอาตังค์มาให้
ช่วงที่ว่าฉันปวดหลังฉันไม่มีตังค์เลย
สิ่งที่ตากลัวมากที่สุดคือลูกหลานจะไม่มีกิน
ตาเหนื่อยไม่เป็นไรแต่อย่าให้หลานอด
เห็นหลานได้กินอิ่มมีเงินไปกินโรงเรียนทุกวัน

ชื่อครูปุ้มค่ะ เป็นครูสอนการค่ะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ทางโรงเรียนได้มีโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ
เขาก็นั่งล้างจานหุงข้าวเตรียมรอพ่อกลับมา
เขาจะมีพ่อที่รับผิดชอบทุกอย่างอยู่คนเดียว
บางทีก็ ไม่ไม่มีรายได้ไม่มีเงินที่จะให้ลูกเนี่ยไปโรงเรียนเลยอะค่ะ
ครูปุ้มเขามาเยี่ยมบ้านเขาก็ช่วยเหลือเรื่องทุนค่ะ
แล้วก็เรื่องการเรียนของหนูแล้วก็ของน้อง
วันไหนที่ตาไม่มีตังค์ให้หลานไปกิน
ผมก็จะให้ตังค์หลานกินขนม
คืออยากให้เดียกับการนะคะที่ว่าเป็นลูกศิษย์ในความดูแลเนี่ยค่ะ
คืออยากให้เรียนจบแล้วก็มีงานทำเพื่อที่จะมาได้ช่วยเหลือพ่อเขาได้ค่ะ
ตอนนี้ตามีเรื่องหนี้สินเป็นทุกข์
แล้วก็ยังมีลูกสาวคนเล็กอีกคนนึงที่ชื่อใบเตย
เข้าท้องแล้วไปให้หมอตรวจ

ผนังหน้าทองเด็กไม่มี
ตอนนี้หนูก็ท้องอยู่แปดเดือนครึ่งค่ะ

ทีนี้น้องมีปัญหาก็คือผนังหน้าท้องน้องไม่ปิดค่ะ
ก็คือลำไส้น้องออกมาค่ะ
หมอบอกว่าถ้าหนูคลอดน้องออกมาก็ต้องเย็บผนังหน้าท้องน้อง
แต่กว่าจะเย็บได้ก็ต้องรอดูว่าน้องจะแข็งแรงเมื่อไหร่ค่ะ
พ่อเขาก็ว่าถ้าไปหาหมอเขาก็จะช่วยค่ารักษา ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ว่าพ่อยังอยู่ข้างๆค่ะ
อยากให้น้องออกมาแข็งแรงค่ะ
ตาอยากได้เงินมาต่อชีวิตหลานคนที่จะเกิดมาเนี่ยที่ว่าผนังหน้าท้องไม่ปิด
เขาจะได้มีโอกาสมาใช้ชีวิต

แล้วก็เป็นทุนการศึกษาของหลาน
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวตะเพื่อมนะครับจากจังหวัดประจวบคิริขันครับ

สมาชิกในครอบครัวอีกหนึ่งท่านนะครับในวันนี้ที่บอกว่าอยากจะมาด้วย

แต่วันนี้นะครับมีเหตุจำเป็นจริงที่ใบเตยไม่สามารถมาร่วมรายการได้

เพราะว่าน้องมีใบเตยมีน้อง

แต่ขอพูดกับสาวน้อยที่อยู่ตรงกลางเวทีหน่อยได้ไหม
เอ็นดูมากเลยอะ

กี่ขวบแล้วลูก สี่ขวบใครถามก็แล้วแต่เขาจะบอกว่าเขาว่าสี่ขวบ บอก

โถแม่คุณเอ็นดูจริง
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับ
เพราะว่าด้วยความปลอดภัยด้วยแล้วก็เดี๋ยวให้น้องอยู่ในห้อง
ไปแล้วอยู่กับพี่เลี้ยงแล้วเรียบร้อยแล้วใบหยก
ตาผมดูจากเรื่องราวอะ
สู้ชีวิตมาตั้งแต่หนุ่มเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับพอเริ่มออกโรงเรียนก็เริ่มทำงานเลยงานหนักเลย
แล้วก็มาขับรถไถได้ประมาณเมื่ออายุยี่สิบกว่า

รถนี่มันคือรถของของเจ้านายหรือว่ารถของตา

แล้วผมเห็นตาขับรถไถเนี่ยครับ
เราคิดว่าพลังรถเนี่ยมันไปได้
แต่จริงมันต้องใช้กำลังขาด้วยอะไรด้วยเหรอ ใช่ครับ

เห็นบอกว่ามีผลต่อสุขภาพเหมือนกันเหรอครับ

ปวดทำไม่ไหวก็ต้องลงเดินมา
บีบหมาไหลให้มันคนชั่วแล้วก็ขึ้นไปถ่ายต่อ
กลับไปก็หลานสองคนนี่บีบบีบขา

รู้ใช่ไหมว่ากำลังตอนนี้ไม่เหมือนตอน มันก็
เริ่มถอยแล้วแต่ก็ต้องสู้ สาเหตุก็คือต้องดูแลคนในบ้าน

แล้วตอนนี้บ้านหลังนี้หลักก็คือตาคนเดียว ครับ
มันเลยทำให้ส่งผลกับภาวะเครียดด้วยไหมครับ มีส่วนครับ
มันมีอุบัติเหตุซึ่งผมยังคิดนะว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับรถไถ
ซึ่งมันไปช้าช้าแบบเนี้ยถูกไหมครับตาใช่ครับ
แต่ตาเคยเกิดอุบัติเหตุด้วยเรื่องอะไรครับ แบบผมขับไปเรื่อยเรื่อยแบบเนี้ย
ไปชนรากเขา ภาษาบ้านผมเขาเรียกหินเขี้ยวเขาเรียกรากเขา ฮะ
คือก้อนหินนั่นแหละ วันนั้นมันเกิดอะไรได้ทำไมขับไปถึงได้ไปชนได้ครับ
ก็เหมือนมันเครียดหลายๆเรื่องอันดับแรกก็กลัวหลานไม่มีกิน
ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาเลี้ยงหลานแล้วจะเลี้ยงหลานรอดไหม
ตาขับไปก็คิดไปใจมันก็ลอยมันก็เลยไปชนหิน
พอชนปุ๊บเบาะมันสปริงหลงแล้วมันก็เด้งขึ้น ตรงหน้าอกช่วงเนี้ย
ไปชนกับพวงมาลัยจุกให้คนรู้จักไปส่งแล้วก็น้องสะพายพาไปโรงพยาบาล
ไปฉายเอ็กซเรย์ ผมถามหมอว่าอะไรจุดดำเขาว่าหัวใจ เขาว่าห่างหัวใจนิดเดียว
ถ้าไม่งั้นตายโดนหัวใจแล้วก็ทำงานไม่ได้อยู่หลายวันเป็นเดือน
แล้วนอกจากรับจ้างขับรถไถแล้วตายังมีรายได้จากอะไรอีกบ้างไหมครับ
ทำอะไรอีกเอ่ย ก็ใครจ้างผมไปฉีดยาไปลาดสารมะม่วงผมก็ไป
ทำทุกอย่าง ถ้าไปรับจ้างฉีดยาหลานสองคนเนี่ยเดียกับการก็ไปช่วยผม
ลากสาย เดียเขาลากสายการของคนยาก็ต้องพี่น้องเขาสลับกัน
ก็ฝึกเด็กน้อยไปด้วยเลย ไปด้วยตลอดเหรอลูกเหรอ ใช่ครับ
ถ้ามีงานเนี่ยใช่ค่ะก็คือรับจ้างทั่วไปนะครับ
มันก็ยังไม่พอตามีสวนเป็นของตัวเองด้วยใช่ครับ
พยายามลงผลไม้เอาไว้ แล้วลงอะไรไว้บ้างครับ ครับ ลงมะม่วงกับสับปะรด
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับพืชผลผลผลิต ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งผมดึงดอกไว้
ก็กำลังดีว่าได้ผลผลิตแน่ อยู่มาได้สามวันฝนตก
แล้วผมไปดูใหม่เหลือแต่ก้าน ดอกร่วงมะม่วงไม่ติดเลยหมด
ที่ลงทุนไว้นั่นหมดเลี่ยมเลยไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดอุบัติเหตุตรงนั้นนะครับ
ครับ ตาจะขายได้เงินดีไหม ได้ดีครับ
แล้วตอนนั้นก็คือหมดกำลังใจเลยไหมครับในตอนแรกแรกอะ
ทีแรกมันก็หมดแล้วแต่มาคิดไปคิดมา
จะไปทอทำไมเรายังมีแรงอยู่เราก็สู้ต่อไป
ตาทุกวันนี้ตาสู้ชีวิตมากมากเลยอะครับ ครับ
ขอถามหน่อยสิว่าอะไรที่ทำให้ตามีแรงที่จะฮึดสู้
หลานก็เล่นครับ แบบพอกลับมา หลานก็ถามพ่อเหนื่อยไหม
ผมก็ตอบเห็นหน้าพวกเองพ่อก็ไม่เหนื่อยแล้ว
ในบางวันที่บอกเด็กไม่มีตังค์กินขนมครูก็

ค่ะคือก็จะมีบางทีช่วงถ้าที่ตาเขา ไม่มีงานไม่มีเงิน
คือเขาก็จะแวะมาบอกคือครูคือวันนี้ฉันไม่ได้มีตังค์มาให้หลาน
คือฉัน ให้ครูให้หลานฉันก่อนได้ไหมเดี๋ยวเวลามีฉันมีเงินอะไร
เนี้ยฉันจะเอามาคืน ตาเนี่ยแกเอาใจใส่อยู่ตลอดเลยนะ
ช่วยกันตลอดอย่างนี้มันเหมือนเจอกัลยานมิตรนะครับ
ชื่นใจจังเลยวันนี้นะลูกนะในฐานะที่หนูเห็นว่าผู้ชายแก่คนนี้นะลูก
สู้งานทุกสิ่งทุกอย่างมา ทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อเรา
หนูมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณตาบอกได้เลยครับ
ก็หนูรักตา ก็ห่วงสุขภาพของเขากัน
ก็สงสารพ่อครับที่พ่อต้อง ดูแลสุขภาพของผมครับ
พ่อรักทุกคนแหละเป็นลูกอะ โดยเฉพาะทั้งสองคน
พ่อบอกพ่ออะไรพ่อเอ็ดเพื่อให้ลูกได้ดี

อีกคนนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับในวันนี้จริงแล้วเนี่ย
ที่บอกว่าใบเตยจะมาด้วย

แต่ว่าใบเตยเป็นคุณแม่ตอนนี้กำลังจะคลอดน้อง

ก็เลยต้องอยู่ในการควบคุมของคุณหมอ

ห่วงมากที่สุดก็คือเด็กในท้อง

ลูกในท้องใบเตยผนังหน้าท้องไม่ปิด
หมอเขาบอกว่าต้องพามาแล้วก็ทำศัลยกรรมหน้าทองเด็ก
มันต้องมีค่าใช้จ่ายค่ายานอกบัญชีค่าผ่าตัด
ที่ผมกังวลอยู่ก็นี่แหละเรื่องนี้แหละ

แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าตามาแล้วอะ
ทุนไปต่อชีวิตตาจะนำทุนไปทำอะไรครับ
อันดับแรกผมก็จะเอาไป ทำการรักษาหลานคนที่จะเกิดมานี่
ผมไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
แต่ส่วนที่เหลือผมก็จะเอาไว้ลงทุนในไร่ต่อแล้วก็
เป็นค่าการศึกษาของเดียกับการ
ก็เลยมาต่อชีวิตของเราในวันนี้
เอาละครับคุณตาวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดให้กับรายการในวันนี้นะครับ

วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมมีภาพถ่ายของครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ระลึกครับ
ขอให้ครอบครัวนะครับมีรอยยิ้มแบบในภาพนี้ตลอดไปและมีความสุขตลอดไปครับ

คุณผู้ชมครับแม้ว่าร่างกายจะถดถอยตามการเวลาแต่ตาเพื่อมก็พร้อมที่จะสู้เพื่อหลานโดยเฉพาะหลานตัวน้อยที่กำลังจะลืมตาดูโลก
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของตาเพื่อมจากจังหวัดประจวบ

ร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลจากรายการเกมต่อชีวิต
ถ่ายภาพเซลฟี่ตนเองร่วมกับหน้าจอโทรทัศน์
หรือหน้าจอมือถือที่กำลังออกอากาศรายการเกมต่อชีวิต
แล้วนำไปโพสต์พร้อมตอบคำถามใต้โพสต์ประจำวัน
ในเพจเฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต
คำตอบใดที่ตอบถูกและโพสต์ภาพถ่ายเซลฟี่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
รับ gift voucher จากบิ๊กซี
มูลค่าห้าร้อยบาทจำนวนหนึ่งรางวัลไปเลย
รีบหน่อยนะครับเพราะหมดเขตเที่ยงคืนของวันนี้
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ข้อละ ห้าพัน บาทแบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อ
และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ และไม่ว่าครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ในรอบนี้นะฮะเป็นรอบเก็บสะสมเงินทุนต่อชีวิต
ข้อละห้าพันบาทไม่อยากให้พลาดแม้แต่ข้อเดียวนะครับ
สี่ข้อก็สองหมื่นแล้วเก็บเอาไว้รองรังก่อนแล้วเดี๋ยว
เราค่อยไปลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้านกันถ้าพร้อมแล้ว
ใครจะมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ ตาเพื่อมเชิญครับ ผมครับ
มีคำถามทั้งหมดนะครับสี่เรื่องด้วยกัน
ในสี่เรื่องนี้ตามั่นใจเรื่องไหนตาเลือกเรื่องนั้นเลยนะครับ
ครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งสับปะรด เรื่องที่สองต้นไม้มงคล

เรื่องสับปะรดครับ
จังหวัดประจวบคิริขันของเราเป็นพื้นที่ที่ปลูกและแปรรูปสับปะรดมากที่สุดในประเทศไทย
ตารู้ใช่ไหมครับ จังหวัดของเราเนี่ย ครับพอรู้ครับ
สับปะรดพันธุ์ที่โด่งดังมากที่สุดของประจวบคิริขันนั่นก็คือปัตตาเวียครับ
ตาจ๋าเราจะถามเรื่องสับปะรดนี่แหละ
ตาพร้อมแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ ครับ
บ และนี่ก็คือสับปะรดนะครับคุณตา สับปะรดทั้งสองจานนี้มันคือคำถามของเรื่องนี้ครับ
คุณตาพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมครับ

พันปัตตเวียคือจานใด ตัวเลือกที่หนึ่งจานที่หนึ่งตัวเลือกที่สอง จานที่สอง
มีจานหนึ่งนะครับคือปัตตะเวีย และอีกจานหนึ่งก็คือภูแล
มันจะใจดำเกินไปถ้าให้คุณตาดูแต่สายตานะฮะ
เพราะฉะนั้นเชิญใกล้เลยครับคุณตา เชิญครับ
ผมให้ชิม ชิมได้เลย นะฮะคำถามของเรานะครับ
ก็คือสับปะรดพันปัตตะเวียคือจานใดนะครับ
หน้าตาแบบหวานมากอะ กินได้หวานมาก

ตาจ๋า รสชาติจานแรกเป็นยังไง จานแรกจะออกเปรี้ยว
อะมีถึงห้าระดับตาให้ระดับไหนจานแรกอะ
เอาสี่พอ เอาสี่พอนะ
ถึงว่าสิหน้าตาแบบเปรี้ยวได้อารมณ์มาก
จานที่สองล่ะรสชาติเป็นยังไง หวานใช้ได้
คุณตาได้ชิมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสับปะรดพันปัตตะเวียคือจานใด
ตัวเลือกที่หนึ่งจานที่หนึ่งตัวเลือกที่สองจานที่สอง
ข้อที่หนึ่งจานที่หนึ่งครับ สับปะรดในไร่ตาเป็นพันธุ์ปัตตาเวียตาเคยชิม
ตาเลยชอบจานที่หนึ่งเพราะรสชาติมันเหมือนกันครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งจานที่หนึ่งครับ
ตอบไปแล้วว่าจานที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมและจานที่หนึ่งเป็นคำตอบที่

หรืออาจจะไม่เปลี่ยนสีก็ได้ส่วนจานที่สองที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ
ก็คือสับปะรดภูแรขนาดผลเนี่ยจะเล็กนะครับ
มีเนื้อในสีเหลืองกรอบกลิ่นหอม
แกนสับปะรดนี่ก็กรอบด้วยแล้วก็จะทานได้นะครับ
เราจะเห็นภูแลส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกเล็กกันบ้างอะไรบ้างทานได้นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครอบครัวของตะเพื่อมจากจังหวัดประจวบคิริขันนะครับคุณผู้ชม
ตอบไปแล้วหนึ่งข้อถูกด้วยนะครับ
ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ตาครับตายังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องการครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องครับก็คือ
ต้นไม้มงคล พระเอกรุ่นเก่า

เอานะ จริงนะ

เพราะฉะนั้นน้องการมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องการ ค่ะ คุณตาเลือกให้อะลูกต้นไม้มงคล ได้ข่าวมาว่าต้นไม้
คนนี้จริงแล้วคุณครูเป็นคนปลูกใช่ไหมฮะค่ะ แต่ คุณพ่อคุณตาเลือกให้น้องการแล้วนะลูก

ครูถามครูดีกว่า

รู้ไหมว่าครูเขาปลูกบอนสเตอร่าด้วย

ไม่ค่ะ

หลายคนไม่ได้เลือกเรื่องอย่างที่เราอยากตอบ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เราควรปลูกต้นมอนสเตอร่าไว้ในทิศใดของห้องทำงานเพื่อเสริมโชคลาภและการเงิน
ตัวเลือกที่หนึ่งทิศตะวันออก
ตัวเลือกที่สองทิศตะวันตก

ตะเพื่อมเลือกหมวดคำถามที่ควรจะเป็นของครูปุ้มให้กับน้องการ

รู้จักต้นมอนสเตอร่าด้วย
แล้วน้องการจะตอบถูกไหม

ต้นมอนเตอร่าหนูยังไม่รู้จักเลยค่ะ

ตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่สองทิศตะวันตกค่ะ
ตัวเลือกที่สองทิศตะวันตก
เดาใช่ไหม

ถูกครับ
ห้องรับแขกนะครับเพื่อเสริมโชคราบให้การเงินและการงาน
ของผู้อยู่อาศัย หนุนกันเข้าไปนะครับ
นะครับได้รับเงินทุนสะสม ตอนนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาท
เลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปลูก ครูปุ้มค่ะ
ครูปุ้มนะครับจะเลือกเรื่องไหนให้กับครูปุ้มครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือเรื่อง
พระเอกรุ่นเก่าและเฟซ

เฟซบุ๊กนะครับขอเชิญครูปุ้มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เวลาที่เล่นเฟซบุ๊กน่ะเวลาถูกใจครูเคยเข้าไปกดไลค์ไหม

เพราะฉะนั้นนะครับคงไม่ยากนะฮะ
คำถามเกี่ยวกับเครื่องหมายนี่แหละครับไม่น่าจะยากเกินไป

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เครื่องหมายไลค์ ในเฟซบุ๊ค ที่ถูกต้องคือภาพใด
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
เป็นคำถามที่ใกล้ตัวมากเลยนะครับ
แต่ครูปุ้มจะจำได้ไหมว่าเครื่องหมายไลค์จะเป็นภาพไหน
ตอบภาพที่สองค่ะ

ก็เลยค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าจะต้องเป็นข้อนี้ค่ะ
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ
ตอบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

ครับตัวเลือกที่ถูกต้องนั่นก็คือภาพที่สองนั่นเองนะครับ

ครอบครัวของตาเพื่อมนะครับจากประจวบคิริขันนะครับ
ตอบไปแล้วสามข้อถูกทั้งสามข้อเลยนะครับ
ได้รับเงินทุนต่อชีวิตตอนนี้สะสมอยู่ที่

ยังไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับแต่เรายังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมเรามาลุ้นกันต่อว่าครอบครัวของตาเพื่อมนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่จะรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
กลับไปบ้านได้หรือเปล่ากับกองโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตแล้วครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับ
ครอบครัวตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับสะสมเงินทุนไปได้ตอนนี้นะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็ยังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับคุณผู้ชมถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพัน บาท
เรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวจะทำได้สำเร็จหรือไม่นะครับมาคุยกันก่อนในเกมสำหรับครอบครัวตอนนี้
เล่นกีฬาไหมลูก เล่นอะไรครับ เล่นครับ บัลเล่บอลครับ
เล่นวอเล็กบอลมาตั้งแต่กี่ขวบลูก ตอนเก้าขวบครับ
วันนี้ถ้าจะเกี่ยวกับวอเล็กบอลไหวไหมลูก ไหวนะ เดี๋ยวหนูโต้กันกับตานะ ไหวครับ ครับ
เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับจะเกี่ยวกับวอเล็กบอล
และเกมนี้ครอบครัวส่งใครมาเป็นตัวแทนครับ น้องเดียเชิญครับลูกมา ส่งครับ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
วอเล็กบอลนะลูกนะเดี๋ยวหนูจะต้องเสิร์ฟลูกบอลนะลูกนะ
เพื่อที่จะให้ลงจุดที่เราเรากำหนดเอาไว้นะลูกนะแต่วันนี้เล่นคนเดียวไม่สนุกอะ
เล่นกับใครดี เล่นกับพี่การครับ เล่นกับตาเหรอลูก ตาเพื่อมเหรอลูกเอาไหม
ไม่เอาครับ เอานะครับเอาตะเพื่อมออกมาเล่น
เชิญพี่การลูกมามาเล่นกับน้องหน่อย
ลูกวอเล็กบอลนะครับส่งต่อกันดีกว่าสมมุตินะลูกน้องเดีย
สมมุติน้องเดียรับลูกมาแล้วอันเดอร์ให้กับพี่การพี่การก็ต้องเดาะให้ลงจุดที่เรากำหนด
พอลงไปปั๊บนะลูกหนูก็วิ่งมาเปลี่ยนกันแล้วหนูก็เป็นคนเริ่ม
แบบนี้นะวนกันไปนะครับกี่ลูกก็ว่ากันไปแล้วเสร็จแล้วครบตามจำนวนแล้วอะ
ตีละครั้งนะลูกเพื่อหยุดเวลาและโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ลำเลียงลูกวอเล็กบอลจำนวนยี่สิบลูกให้ลงจุดที่กำหนดภายในเวลาสามนาที
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ไอ้การเบาลูก การน้ำหนักแรงมาก
สอง สอง
ครับ
เฮ้ย เฮ้ยลูกนี้สวย
จังหวะได้แล้ว อ่าแล้วนะ
หก
สองสี่หกเจ็ดแล้วครับ แปดลูก เริ่มมาแล้ว
อันเดอร์พลาดหลายครั้งแล้วอย่างนี้จะทันเวลาไหมเนี่ย
สู้นะครับน้องกาน้องเดียทุกคนเอาใจช่วยอยู่ครับ
โอ้โหมือ
สิบหกเหลืออีกสี่ลูกนะครับสี่ลูกสุดท้ายเท่านั้น
ให้ลงจุดที่กำหนดทำได้ครบตามจำนวนนะครับคุณผู้ชม
แต่เรามีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องสามนาที
ถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงภารกิจนี้
น้องเดียและน้องการทำได้นะครับ

ได้
เพราะใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับสามนาทีเก้าวินาทีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครอบครัวของตาเพื่อมนะครับจากจังหวัดประจวบคิริขันตอบไปแล้วสี่ข้อถูกสามข้อนะครับ
ยังได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีเงินทุนสะสมเพิ่มนะครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องมาช่วยกันลุ้นว่าครอบครัวตาเพื่อมนะครับ
จากจังหวัดประจวบคิริขันจะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน ก็
ติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง
แต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้
โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมเชื่อเลยว่าหลายครอบครัวและแฟนแฟนรายการนะครับ
รุ้นกันช่วงนี้ตัวโก่งเลยเหมือนกัน
มันเป็นโอกาสแล้วนะ นะครับ
ถ้าออกมาแบบนี้นะฮะอย่างที่เห็นนี่นะครับก็คือหนึ่งล้านบาท
วันนี้ครอบครัวจะส่งใครมาเลือกกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

ค่ะ น้องการเชิญครับ
หนึ่งล้านบาทอยู่ในกำมือน้องการแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นจะได้ให้ครอบครัวหรือไม่
ขึ้นอยู่กับโชคและดวงที่น้องการกำลังจะหมุนกล่องโบนัสในตอนนี้
ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีครับ

เหลืออีกเพียงสองกล่องเท่านั้น
ถ้าหมุนมาที่ สองพัน บาททั้งสองกล่อง
รับทุนต่อชีวิตกลับบ้านไปเลยทันที

หนึ่งแสนเฮ้ยเฮ้ย แสนแสนแสน
กล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับ สองพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสอง หนึ่งพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสาม สองพันบาท
และกล่องโบนัสหมายเลขสี่นะครับ สามพันบาทครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับสรุปกันหน่อย
ครอบครัวของตาเพื่อมนะครับจากจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ได้รับโบนัสในวันนี้นะครับ เจ็ดพัน บาท
และได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
บาทรวมทั้งสิ้น สองหมื่นสองพัน บาท
และครอบครัวนะครับวันนี้คิดว่าจะนำเงินไปต่อชีวิตอะไรก่อนเป็นอันดับแรกครับ
ก็เป็นค่าพยาบาลรักษาลูกของลูกสาวที่ว่าผนังหน้าท้องไม่ปิดครับ
อันนั้นคือลมหายใจเลยเนอะตาเนอะ อันนั้นน่าห่วงมากมากเลยนะครับ ครับ

คุณผู้ชมครับครอบครัวของตาเพื่อมนะครับ
กำลังจะมีหลานตัวน้อยออกมาลืมตามองดูโลกนะครับ
แต่ยังต้องผ่าตัดรักษาผนังหน้าท้องที่เปิดอยู่
เรามาช่วยกันต่อชีวิตให้กับหลานตัวน้อยคนนี้
ให้ออกมาลืมตามองดูโลกและเติบโตในโลกใบนี้
ทานน้ำใจจากคุณผู้ชมที่น่ารักคนละเล็กละน้อยนะครับ
ขออนุญาตฝากครอบครัวของตาเพื่อมไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
และขอบพระคุณคุณผู้ชมล่วงหน้าเลยนะครับ
ตาครับแล้วก็ครอบครัววันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ขอให้คุณตาและทุกคนนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรง
มีสิ่งดีเข้ามาในครอบครัวนะครับ
ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
และกล่องโบนัสลุ้นล้านได้ในเกมต่อชีวิต

แล้วก็เลยมีพระให้มาครับ

รู้ไหมเนี่ยเธอมาขอมันบาปนะ

ค่ะ
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน